เวลานี้นะครับที่กำลังมีการเรียนการสอนกันผ่านการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมนะฮะหรือว่าจะเรียนออนไลน์ก็แล้วแต่ก็ตามความพร้อมของแต่ละพื้นที่แต่ว่าก็มีหลายพื้นที่ที่มันก็ห่างไกลแล้วเด็กเขายังเข้าไม่ถึง
เรื่องของพื้นที่หรือว่าความพร้อมของครอบครัวนะครับแต่วันนี้มันมีความน่ารักเกิดขึ้นจากคลิปคลิปหนึ่งที่คุณครูได้โพสต์เอาไว้เป็นคุณครูอยู่ที่โคราช ไปเยี่ยมไปเยี่ยมเด็ก อ่า เยี่ยมลูก ศิษย์เด็กอนุบาลเอง นะฮะเดี๋ยวผู้ชมไปดูก่อนนะครับค่ะ แล้ว เด็ก ดีใจอะใช่ค่ะ
ถ่ายวิดีโอด้วยนี่ เอาละ เก่งจังเลย
ดีครับหรือยัง สวัสดีครับ ใครอยู่บ้าน สวัสดีครับ
นี่ฮะ น้องนัทคุณครูไปเยี่ยมน้องนัท เด็กนักเรียนชั้นอนุบาลสองอายุสี่ขวบ น่ารักมากค่ะน่าเอ็นดูอะ

แล้วตอนนี้โอ้โหคนดูไปเนี่ยสองล้านวิวได้แล้วสองล้านกว่าวิวแล้วนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ครูวรรณภาแล้วก็ครูชุดาพรวังทศร
เป็นครูจากโรงเรียนบ้านเขาแก้ว ตำบล วังกระทะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาจัง เลย

เพราะว่ามีเด็กนักเรียนหลายคนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล

คือไปถึงเนี่ยต้องเดินเท้าเข้าไปต่อนะ

แล้วที่คุณครูแบกไปนี่คืออะไรรู้ไหมฮะ

นี่เอานมโรงเรียนไปแจกเด็กด้วย
แล้วก็มีแบบฝึกหัดด้วยนะครับ

น้องนัทเด็กชายพุทธิชัยแพงขุนทศ
อยู่ชั้นอนุบาลสองในโรงเรียนของคุณครูเขา
นี่ฮะระหว่างนี้รอเปิดเทอมคุณครูก็มาหาน้องนัทอายุสี่ขวบเอง
น้องนัทเห็นครูนี่วิ่งมาเลย

วิ่งขึ้นเนินมาเลยด้วยความดีใจนะ
คุณครูก็โพสต์เอาไว้บอกว่า
ความดีใจที่เห็นคุณครูมาเยี่ยมบ้าน

คิดถึงครูคิดถึงเพื่อนแล้วสินะ

ได้สัมผัสแล้วคุณจะหลงรัก

เรื่องการเรียนการสอนผ่านออนลงออนไลน์อะไรเนี่ย

คุณครูเขาก็เลยบอกว่าเขาใช้วิธีนี้ไปหา

ใช่เห็นภาพแล้วชื่นใจไงนะคะ